ที่จังหวัดสงขลาค่ะคุณผู้ชม
มิจฉาชีพออกอารวาสที่จังหวัดสงขลา

เดี๋ยวมันไปซักผ้าเหรอ
ใช่คุณเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่เขาเปิดเป็นร้านเอาไว้

ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำอะไรกันแน่
ซักผ้าหรือว่าเอาผ้าไปตาก
หรือว่าไปขโมยเงินกันแน่

วงจรปิดที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญนะ
ร้านนี้เนี่ยนะคะอยู่บริเวณถนนตินสุรานนท์

บันทึกภาพขณะที่มีคนร้ายคนหนึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยเห็นไหม

เดินเข้ามาในร้านที่มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
เป็นสิบเครื่องเลยตั้งเรียงรายกันอยู่แบบนี้
แล้วคุณดูนี่เขาทำอะไร

แต่มางัดตู้หยอดเหรียญของเครื่องซักผ้าไป

ขโมยเหรียญแล้วก็หายตัวลอยนวลไปเลย
คุณพี่สมพรสุวรรณแสงเจ้าของร้าน
เล่าให้ฟังบอกว่าในวันที่เกิดเหตุ
พี่แกไม่ได้อยู่บ้านเนาะไม่ได้อยู่ที่ร้าน

พบว่าเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญถูกงัดไปทั้งหมด

โอ้โหเอามือทาบอกคุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอดแล้ว
ก็เลยตัดสินใจเปิดภาพกล้องวงจรปิดดูซิ
ชัดเลยทีนี้ชัดเจน

ก็คนร้ายเข้ามาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นน่ะ
ภาพกล้องวงจรปิดช่วงแรกอะ
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งขโมยเงิน
ขโมยเงินจากตู้หยอดเหรียญไปอะ

บาท โอ้โหก็ไม่ใช่น้อย ไม่น้อยนะคะ

มาขโมยงัดไปเจ็ดเครื่องอะ
ร้านเขามีกล้องวงจรปิดนะ

ล็อกไอ้ตรงตู้ไว้อย่างดีคุณเห็นไหม ครับ
มันก็ยังมางัดแล้วขโมยเอาไปได้

แล้วเดี๋ยวกำลังติดตามตัวกลับมารับโทษตามกฎหมายด้วย
กันไม่ได้เลยเพราะว่าตอนนี้คนร้ายยังจับไม่ได้
เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะแกะลอยจากคนร้ายต่อไป
คือถ้าสังเกตนะมันก็อยู่ข้างทางนะ
ข้างทางนั้นก็เป็นถนนรถสัญจรผ่านไปผ่านมา
ยังกล้าทำแบบ กล้าทำแบบนี้แล้วงัดไม่ใช่ตู้เดียวอะ
งัดไปเรื่อยตู้นี้ได้กวาดเหรียญไป
งัดตู้ต่อไปกวาดเหรียญไปแบบนี้แบบ
ตู้มีเวลาเหรอสบายอกสบายใจ
คนเขาก็คงคิดว่าเอาผ้ามาซักอะเนาะ

นั่นแหละคุณผู้ชมก็ต้องระแวดระวังกันด้วย
มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้หลากหลายรูปแบบจริง
ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับให้ช่วยกันดูแลสอดส่องกันด้วย ค่ะ